กระต่าย กระต่ายเอ้ยไปไหนไปออกไปตลาดได้แล้วเนี่ยเตรียมหน้ากากอนามัยไปให้แล้วอยู่ไหนเนี่ยคุณผู้ชมคะคุณผู้ชม สวัสดีนะคะเห็นเจ้ากระต่ายของดิฉันหรือเปล่าคะวันนี้จะชวนไปจ่ายตลาดกันหน่อยแต่แหมเช็คสภาพอากาศดูแล้วอุ้ยฝุ่นควันเยอะมากโดยเฉพาะฝุ่นพิษค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยแล้วกันนะคะเพราะฉะนั้นเปิดเลยค่ะคุณผู้ชมที่เว็บไซต์ Air Visual นอกจากจะเปิดขอ
กรมอุตุนิยมวิทยาเปิด แอร์ โฟร์ ไทยของกรมควบคุมมลพิษแล้วนะคะ Air Visual ก็ทำให้เราได้เห็นชาร์ตที่เข้าใจง่ายแล้วก็ชัดเจนนะคะ อย่างตอนนี้ค่ะเราจัดอันดับเมืองใหญ่เมืองท่องเที่ยวที่มีดัชนีคุณภาพอากาศย่ำแย่ที่สุดในโลก กรุงเทพมหานครติดอันดับหกนะคะ ดัชนีคุณภาพอากาศอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เอ คิว ไอ ไล่ๆกันมาเลยค่ะ ที่เชียงใหม่อันดับสิบนะคะ มีดัชนีคุณภาพอากาศ หนึ่งร้อยหกสิบ เอ คิว ไอ ถ้าขึ้นสีแดง
อยู่ในเกณฑ์ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพแล้วดูกันไปต่อเนื่องยาวๆตลอดสัปดาห์เห็นไหมคะว่ายังคงน่าเป็นห่วงก็คงต้องพกหน้ากากอนามัยกันเอาไว้หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกซื้อไม่สะดวกหานะคะก็สามารถใช้หน้ากากอนามัยที่ทำขึ้นเองสำรองใช้กันได้แต่ก็อย่าลืมซักดูแลเรื่องความสะอาดกันด้วยนะคะเหตุผลเป็นเพราะ

อยู่ในภาคเหนือช่วงนี้อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสี่ องศาเซลเซียสแต่ตอนเช้าจะมีหมอกด้วยรวมทั้งภาคอีสานด้วยนะคะระยะนี้อุณหภูมิก็จะเพิ่มสูงขึ้นทำให้มีหมอกบางๆเกิดขึ้นตอนบนของประเทศคือนับตั้งแต่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกใครสัญจรบริเวณนั้นระมัดระวังเรื่องของการขับขี่ด้วยนะคะส่วนใครที่จะลงไปภาคใต้ไปท่องเที่ยวระยะนี้
เหมาะแล้วนะคะเพราะว่าฝนตกบางๆประมาณร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรแต่ว่าบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปอาจจะมีฝนตกได้นะคะแล้วก็มีคลื่นสูงประมาณสองเมตรหรือมากกว่านั้นบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลหมอกบางในตอนเช้านะคะแล้วก็มีเมฆบางส่วนอากาศร้อนตอนกลางวันแล้วก็เรื่องของฝุ่นละอองยังคงปกคลุมหนาแน่นทั่วพื้นที่ดู
รักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีนะคะแล้วก็กลับมาติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกันได้ใหม่วันนี้ลาไปก่อนดิฉันไปดูต้นเออไปดูเจ้ากระต่ายก่อนเหมือน
ว่าจะอยู่ที่ต้นมะม่วงอะขึ้น
ไปทำอะไรตรงนู้น อะลงเอ้า ไปแล้วค่ะ